แต่เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้สองราศีที่ต้องลำบากก่อน
แล้วสบายภายหลังมีราศีไหนอะไรยังไงกันบ้าง
พบกับหมอไก่พพาธินีค่ะ

หมอไก่พอพาทินีนะคะ
ใครที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยโอ้ยเหนื่อยท้อแท้ใจหนักใจเจออุปสรรคปัญหามากมาย
ขอให้คุณตั้งใจฟังหมอไก่เอาไว้ให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าหมอไก่ได้ทำการพยากรดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีแล้ว
พบว่ามีอยู่สองราศีค่ะที่ชีวิตต้องลำบากก่อนต้องเหนื่อยก่อน
แล้วจะสบายในภายหลังเรียกได้ว่ารวยช้าแต่รวยชัวร์นะคะ
เดี๋ยวลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ต้องสู้จึงจะชนะนั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
คำว่าสบายไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในพจนานุกรมของชาวราศรีมีนนะคะ
เพราะว่าชีวิตของคุณเกิดมาเพื่อเป็นนักสู้ต้องสู้ต้องลุยถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ
พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศรีมีนคุณเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนมีความสามารถ
แต่ว่าคุณไม่ค่อยแสดงออกถึงความสามารถออกมาให้ใครได้รับรู้ค่ะ
ในวันข้างหน้าชาวราศรีมีนมีโอกาสที่จะได้กลายเป็นม้ามืด
ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนใครเพื่อนชนิดที่ว่าหลายๆคนต้องตกใจกันเลยทีเดียวค่ะ
แต่ด้วยนิสัยลึกของชาวราศรีมีนนะคะคุณเป็นคนที่เฟลง่ายค่ะ
เวลาเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็เก็บมาเครียดเก็บมากังวลเก็บมาท้อแท้ใจนะคะ
แต่จริงแล้วคนอื่นทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะคุณเครียดไปเองทั้งนั้นแหละค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าชาวราศีมีนสู้ต่อแบบไม่ท้อรับรองว่าความสำเร็จความสมหวังอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่จะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะสบายในภายหลังนั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะดวงชะตาของคุณเริ่มต้นจากความไม่มีอะไรเลยแล้วก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวทำทุกอย่างด้วยสองมือของคุณเองแบบไม่มีตัวช่วยนะคะ
บางคนอาจจะมีในเรื่องของการพลัดที่พลัดถิ่นต้องย้ายจากฐานที่เกิดไปแสวงหาความสำเร็จในต่างที่ต่างแดนต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ชีวิตของชาวราศีกันนั้นต้นร้ายปลายดีค่ะดวงชะตาของคุณจะต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาก่อนถึงจะได้พบเจอกับความสำเร็จในภายหลังค่ะ
หมอไก่มั่นใจมากๆเลยค่ะว่าถ้าชาวราศีกันมุ่งมั่นตั้งใจความฝันความหวังของคุณจะได้กลายเป็นความจริงอย่างแน่นอนค่ะ
หากใครรู้สึกว่าชีวิตเจอกับอุปสรรคปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นสองราศีที่หมอไก่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้หรือว่าเป็นราศีอื่นๆนะคะ
ก็สามารถนำวิธีการทำบุญเสริมดวงที่หมอไก่กำลังจะแนะนำนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญตักบาตรในวันเกิดของตัวคุณเองค่ะ เช่น ถ้าสมมติว่าคุณเกิดในวันอาทิตย์ ก็ให้คุณไปตักบาตรในวันอาทิตย์ทั้งหมดสามครั้ง สามอาทิตย์ติดต่อกันค่ะ
รับรองว่าอนิสงส์จากการทำบุญจะช่วยหนุนนำทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้นแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่ค่ะ ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีด้วยนะคะจริงๆหมอไก่ก็แนะนำเคล็ดลับการแบบว่าอยากจะเสริมดวงให้แต่ละราศีปังๆก็คือทำบุญในวันเกิดติดกันสามสัปดาห์
แล้วสบายอกสบายใจก็จะเป็นสิ่งดีหนุนนำให้เรานั้นมีพลังชีวิตในการทำสิ่งดีๆนั่นเองติดตามหมอไก่แบบนี้ได้ทุกวันเลยนะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ